เพราะว่าตอนนี้โอ้โหแทบจะขาดตลาดแล้ว
และหลายคนก็ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านนะครับ
หลายคนอาจจะทานฟ้าทลายโจรแบบเข้าใจผิดเหมือนกัน
เพราะฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์ต่อการรักษาโรค

มันมีเคสที่คนในโลกโซเชียลเขาออกมาเตือนกัน
บอกว่าระหว่างกินโดยที่ไม่มีแพทย์แนะนำ
หรือว่ากินเกินปริมาณอาจจะเป็นแบบเขาคนนี้

ใช่ค่ะคือผู้ชายคนนี้บอกว่าโอ้โห

เพราะว่ามันมีผลต่อตับของเขานะครับ
กลายเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกันนะฮะ
ฟ้าทลายโจรตับพังเข้าโรงพยาบาลรักษาเกือบแสน
ก็คือคุณนันทพงศ์ปานมาสนะครับ
มีการโพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์
หลังจากที่เขากินฟ้าทลายโจร
และทำให้เกิดผลข้างเคียงต้องเข้าโรงพยาบาล
เขาระบุข้อความออกมาแบบนี้นะครับ
ฟ้าทลายโจรท่านใดที่ไม่ป่วยอะไร

ผมหมดเงินไปเกือบแสนบาท
รับการรักษาตัวจากผลข้างเคียงของฟ้าทลายโจร

แต่ผมโชคดีที่รอดจากภาวะตับวายมาได้
ทุกวันนี้ผมยังไม่หายดีจากภาวะค่าตับสูง

ค่าตับยังไม่ปกติครับ

และปรึกษาแพทย์อย่างรอบด้านทุกมุม

ข้อดีก็มากแต่ข้อเสียก็มีครับ
จริงแล้วนอกจากผู้ชายคนนี้โพสต์ไว้นะฮะ
ยังเริ่มมีเคสอื่นด้วยนะคุณนะ

ฟ้าทลายโจรโดยไม่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์

แล้วก็มีการแชร์เป็นอุทาหรณ์กันหลายคนแล้วนะฮะ
สำหรับการกินฟ้าทลายโจรนะครับจากข้อมูลข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
กำหนดเรื่องของสารสำคัญในฟ้าทลายโจร
ก็คือสารแอนโดรกาโฟไลน์
เขาบอกควรทานวันละแค่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัม
เพื่อให้ได้สารเหล่านี้ที่พอเหมาะ
แบ่งวันละ สามถึงสี่ ครั้งในการรับประทาน
และไม่ควรกินต่อเนื่องเกินห้าวัน
ไม่ควรกินร่วมกับยาบางชนิดเช่นยาต้านการแข็งตัวของเลือด
ยาลดความดันนะครับเพราะว่าฟ้าทลายโจรเนี่ย
มันไปส่งผลในการกดฤทธิ์ยาตัวอื่น
หากท่านเป็นโรคประจำตัวท่านทานยาเหล่านั้นอยู่
ปรากฏว่าท่านทานฟ้าทลายโจรไปด้วยโดยที่ไม่รับการแนะนำจากแพทย์เนี่ยนะ
มันไปกดฤทธิ์ของยาตัวอื่นทำให้ยาตัวอื่นไม่ออกฤทธิ์รักษาท่าน

และหากใช้ในขณะที่มีไข้สูงในผู้ป่วยที่มีโรคตับและไต
คนที่แพ้หญิงมีคันหรือว่าหญิงให้นมบุตรนะครับ
บอกว่าถ้าผ่านไปสามวันแล้วมันมีอาการ
อาการก็ไม่ดีขึ้นด้วยควรปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับ
และอีกอย่างนะคุณต้องดูกระปุก
คุณต้องดูสรรพคุณของฟ้าทลายโจรอัดแคปซูลที่คุณซื้อมาด้วยนะคุณนะ
ที่ควรจะได้สารแอนโดรกาไฟต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม

แต่ละยี่ห้อแต่ละกระปุกบางทีเขาอัดสาร

บางทีเป็นสิบมิลลิกรัมบางทีเป็นยี่สิบมิลลิกรัม
ดังนั้นเมื่อสักครู่คุณสืบสกุลบอกว่าจะต้องกินเนี่ย
มิลลิกรัมต่อวันก็หารสามไปเป็นมื้อละหกสิบ
คุณต้อง คุณต้องไปคำนวณเม็ดของคุณเอง ไปดูแหละ
ในการที่จะทานเอาที่แน่ให้คุณหมอแนะนำดีกว่า
ว่าคุณเป็นโรคอะไรคุณต้องทานฟ้าทลายโจรอย่างไร
หรือว่าผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจะต้องทานกี่เม็ดอย่างไร
ก็ต้องฟังการชี้แจงการให้ความเข้าใจจากแพทย์

ตอนนี้ฟ้าทลายโจรแบบกระปุกนะแบบแคปซูลราคาพุ่ง

เมื่อไหร่ทางรัฐจะมาควบคุมดูแลเรื่องของราคา
เรื่องนี้เห็นบอกว่านายกรับทราบแล้ว
แล้วก็สั่งให้จัดการดูแลเรื่องของฟ้าทลายโจรด้วยนะครับ